คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ในพื้นที่สพเสม็ดจังหวัดชนบุรีค่ะ
ตัวภรรยาอายุสามสิบห้าไปแจ้งความเพื่อที่จะเอาผิด
กับโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดชนบุรี

มีภรรยาคู่นี้เพิ่งมาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเมื่อสักครู่นี้เอง
เขาบอกว่าคือจริงแล้วเขาเป็นคนมีลูกยาก
พยายามมีลูกอยู่หลายปีสุดท้ายเนี่ยตั้งท้องก็ดีใจมาก
ปรากฏว่าเมื่อเดือนที่แล้วเดือนมิถุนายน

เหมือนจะเป็นลมมือเท้าชา
ปรากฏว่าไปโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่ชนบุรี

เอายาไปกิน กลับบ้านไปอืม
แต่เธอบอกว่าขอพบหมอสุตินรีแพทย์ได้ไหม

สุดท้ายกลับไปแล้วต้องกลับมาใหม่
แล้วมีอาการคันเป็นพิษนะคะ
ต้องนำเด็กออกมาแบบฉุกเฉิน
กลายเป็นว่าเด็กที่อยู่ในท้องเสียชีวิตด้วยอายุคันเจ็ดเดือน
นางสาวชุติมาประวัติอายุสามสิบห้าปีไปพร้อมกับสามีนะคะ
ไปแจ้งความที่สพเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรี
อย่างที่บอกว่าเธออยากจะให้เอาผิดโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในชนบุรี
เพราะเธอเชื่อว่าโรงพยาบาลแห่งนี้วินิจฉัยผิดพลาดนะคะ
จนทำให้เธอต้องสูญเสียลูกที่อยู่ในท้อง
แล้วก็อายุคันก็เจ็ดเดือนแล้วอีกนิดเดียวก็จะคลอดแล้วอะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
โมงเช้าค่ะอาการของเธอเป็นแบบนี้ค่ะ
หน้ามืด มือเท้าชา แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกตาพร่ามัว
ก็เลยบอกสามีให้รีบพาไปหาหมอ
ก็ไปที่โรงพยาบาลเอกชนที่จังหวัดชนบุรี
พอไปถึงเธอกับสามีได้พบกับแพทย์เวรค่ะ
เวรตรวจอาการแล้วก็บอกว่าไม่เป็นอะไรมากหรอก
ก็แค่ท่อปัสสาวะอักเสบ ให้ยามากินก็เป็นยาแบบ
ยาแก้คลื่นไส้แก้อาเจียนยาฆ่าเชื้อแล้วก็บอกเธอว่าให้กลับไปนอนดูอาการที่บ้าน
แต่เธอบอกว่างั้นขอพบสุตินรีแพทย์ได้ไหมเพราะเธอรู้สึกว่าไม่ไหวจริง
ขอนอนโรงพยาบาลดูอาการสักคืนนึงได้ไหมแต่ทางโรงพยาบาลปฏิเสธนะคะ
ทางโรงพยาบาลบอกว่าก็ยังไม่ถึงกำหนดคลอด ชีพจรของเด็กในคันก็ยังดีอยู่
โดยรวมอะปกติกลับบ้านไปเถอะ เธอกับสามีก็ยอมกลับบ้านแบบไม่ได้เต็มใจอะไรอะค่ะ
ตอนนั้นช่วงเที่ยงได้กลับไปถึงบ้านผ่านไปแค่สองชั่วโมงนะ
บ่ายสองอาการมาอีกแล้วคราวนี้หนักขึ้นกว่าเดิม เธออาเจียนเลยค่ะ
ก็รีบบอกสามีให้พาไปที่โรงพยาบาลเดิมอีกนะคะ ปรากฏว่า ห้าโมงเย็น ชีพจรของเด็กในท้องเนี่ย
อ่อนลงเรื่อยอ่อนลงเรื่อยทีนี้แหละทางโรงพยาบาลวินิจฉัยว่านี่คือ
ภาวะคันเป็นพิษคันเป็นพิษนี่น่ากลัวมากนะคะ
คือเสี่ยงอันตรายทั้งตัวแม่และตัวเด็กในท้องนะคะโรงพยาบาลก็เลยบอกว่าต้องผ่าคลอดกระทันหัน
ส่งต่อไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลชนบุรีเพราะว่าทางโรงพยาบาลเครื่องมือไม่พร้อม
ปรากฏว่าลูกในท้องหัวใจเต้นเบาลงเรื่อยคุณหมอผ่าคลอดเอาเด็กออกและเด็กเสียชีวิตค่ะ
เธอเลยบอกว่ามันผิดตั้งแต่โรงพยาบาลเอกชนแรกอะ ที่บอกว่าไม่เป็นอะไรหรอกกลับบ้านไปเถอะให้ยาไปกินเนี่ย ครับ
บอกว่าท่อปัสสาวะอักเสบ บอกแค่เนี้ย
คุณนฤทธิบุญนิ่มนักข่าวของเราไปพบกับนางสาวชุติมานะคะเธอก็เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยค่ะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ พยายามทุกวิถีทางเพื่อจะมีลูกเพราะว่าเป็นคนมีลูกยาก
แล้วตัวเธอกับสามีอยากมีลูกมากรอมาห้าปีอะค่ะจนสุดท้ายมีลูกเองตามธรรมชาติ
ดีใจกันมากนะคะตั้งชื่อเอาไว้แล้วด้วย รู้เพศแล้วด้วยเป็นลูกสาว ครับ
ตั้งชื่อไว้ว่าน้องปันปัน นางสาวชุติมาก็เลยบอกว่าไม่คิดเลยว่าแพทย์จะวินิจฉัยผิดแบบนี้
ทั้งทั้งที่ตอนที่ไปโรงพยาบาลครั้งแรกเลยนะก็ร้องขอแล้วว่าขอพบสูตินรีแพทย์ได้ไหม
แต่ทางโรงพยาบาลไม่ใส่ใจให้กลับบ้านอย่างเดียวเลยอะก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอต้องสูญเสียลูกสาว
เสียใจมากนะคะก็เลยอยากจะร้องขอความเป็นธรรมให้ทางโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้มารับผิดชอบ
เธอเลยบอกว่าตอนนี้ ร่างของน้องปันเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเก็บเอาไว้ก่อน
ยังไม่เผาศพยังไม่จัดงานศพอะไรทั้งนั้นรอจนกว่าจะได้รับความเป็นธรรม
ใช่ไงมันต้อง
เขารับรองแพทย์ระบุมาเลยค่ะใช่ค่ะ
ว่าแค่ท่อปัสสาวะอักเสบ เขาพูดเลยว่า
อาการยังไม่ถึงกับที่ต้องนอนโรงพยาบาล
คือขอไอ้นี่ได้ไหมนอนดูอาการสักคืนนึงก็ยังดี

ปกติแต่เขาบอกเขาซาวให้แล้วไงก็คือลูกเรายังหายใจ
ปกติอืมทีนี้เราพอเรากลับไปนอนได้ยังไม่ถึงสองชั่วโมง
คืออาเจียนเลย คือเราก็ไม่ไหวแล้วก็บอกแฟนว่าไม่ไหวนะ
ก็คือแฟนก็กลับพามาอีกรอบนึงซึ่งมาอีกรอบนึง
คราวนี้คือตรวจตรวจเลือดแล้วก็ดูน้องอะไรอย่างเงี้
เขาบอกว่าน้องหายใจช้าลงเขาบอกว่าคันเป็นพิษนะคันเป็น
รุนแรงเดี๋ยวต้องต้องผ่าคลอดเลย แล้วพอเราบอกว่าต้อง
อีกโรงพยาบาลหนึ่งนะเพราะว่าเครื่องมือที่นี่ไม่พอจาก
นั้นก็มาที่โรงพยาบาลชนบุรีนะคะประมาณเกือบสอง
นี่เลยก็ปรากฏว่าน้องคลอดออกมาแล้วมาเสียข้างนอก
อืมนี่แหละฮะแล้วก็ทางสามีนะครับบอกว่า
เขากับภรรยาก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะมีลูกนะครับ
พยายามมาห้าปีแล้วแฟนก็มาบอกว่าตั้งท้อง
วันนั้นเป็นวันเกิดของเขาพอดีเลยรู้สึกดีใจมาก
ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดที่มีค่าที่สุดแต่มาถึงวันนี้ต้องหมดหวัง
เพราะว่าลูกของเขาเสียชีวิตตั้งแต่ยังไม่ทันลืมตาดูโลก
รับว่าจนถึงขณะนี้ยังรับไม่ได้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้น
เขาไม่เขาไม่รับผิดชอบอะไรคือเขาก็บอกว่า
เขาทำถูกแล้วถูกขั้นตอนตามวิธีแล้วอืมเราก็เลยถาม
ถามว่าแฟนขอนอนแล้วทำไมทางโรงพยาบาลถึงไม่ให้นอน
แล้วคราวนี้ผมก็เลยเขาก็บอกว่าอาการน่ะยังไม่ถึงขั้นที่จะได้นอนโรงพยาบาล
ให้กลับบ้านผมก็พากลับไปบ้านเออแล้วคราวนี้ผมก็เลยถามผอ ย้อนไปถามผอว่า
คุณผอครับถ้าคุณผอไม่สบายไปหาหมอ
แล้วคุณขอนอนโรงพยาบาล แต่หมอไม่ให้นอน
คุณจะทำไงครับผมคุณผอเขาบอกว่าผมก็กลับครับ
เพราะผมเชื่อหมอ คุยกันตรงก็เลยถามว่า
จะเยียวยายังไงเขาบอกว่าเยียวยาอะไร

จุกอยู่ในอกอยู่เลยว่าเขาพูดออกมาได้ยังไง

คนเป็นหมอเขาเข้าข้างกันอย่างนี้เหรอ
นี่เขาไปคุยกับผอโรงพยาบาลมาแล้วนะนอกจากคำชี้แจงต่าง
ยังไม่ได้รับถามเรื่องการเยียวยา
นี่ทางผู้เสียหายเขายืนยันว่า
ผอโรงพยาบาลบอกว่าเยียวยาอะไร
ทีมข่าวของเราก็เลยอยากจะฟังจากปากของ
ผอโรงพยาบาลเอกชนแห่งเนี้ยที่ชนบุรีเนี่ย
ว่าเขาจะชี้แจงยังไง พูดอย่างนี้จริงจริงเหรอ
เราก็พยายามติดต่อไปคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าทางโรงพยาบาลชี้แจงกลับมาสั้นแค่ว่า
ทางโรงพยาบาลรู้เรื่องนี้แล้ว

แต่ผู้มนุยการโรงพยาบาลติดประชุมทั้งวัน
ก็เลยให้ข้อมูลอะไรกับเราไม่ได้
เดี๋ยวรอคำชี้แจงแบบเป็นเอกสารจากทางโรงพยาบาลอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าทางสองสามีพระยาคู่นี้เขาบอกว่า
คือเขาไม่ได้สามารถตีเป็นตัวเงินได้หรอก
กับความสูญเสียลูกในท้องเขาที่เจ็ดเดือนแล้วอะ
แต่โรงพยาบาลถ้าผิดพลาดก็จะต้องรับผิดชอบสิ
ปัดความรับผิดชอบแบบนี้ไม่ได้

วันที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ดีแน่เนี่ย
ซึ่งเก้าโมงเช้าแต่ว่าไม่ตรวจอย่างละเอียดตั้งแต่แรก

ท่อปัสสาวะอักเสบกับคันเป็นพิษอะ
ถ้าชี้แจงออกมาแล้วมันฟังไม่ขึ้น
แล้วเป็นตามแบบที่สองครอบครัวสองสามีภรรยานี้เขายืนยันจริงนะ
ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่รับเรื่องตั้งแต่คนแรกเลยเนี่ย
แพทย์เว้นตั้งแต่แรกเนี่ยแย่มาก